ฉะนั้นข่าวแรกของเราวันนี้ให้พื้นที่พี่ปอเหมือนเดิม
เรามาติดตามอาการกันด้วยว่าอาการตอนนี้พี่ปอเป็นยังไงบ้าง
ส่วนอาน้ำอ้อยนะคะมีการยืนยันการันตีมาด้วยว่าตอนนี้คุณปอทฤษฎีน้ำหนักขึ้นหน้าตาสดใสมากขึ้นด้วย
อาการล่าสุดของปอทฤษฎีที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
ครบ สามสิบห้า วันแล้วนะเดือนกว่าๆแล้วได้รับการเปิดเผยจากอาน้ำอ้อยสอนมนตรา
ผู้จัดการส่วนตัวว่าโดยรวมเนี่ยยังคงทรงตัวไม่มีอะไรที่น่าวิตกกังวลเพิ่มเติมค่ะ
ขณะเดียวกันที่แพทย์ก็ยังคอยเฝ้าระวังการติดเชื้อที่ปอดการทำงานของตับและไตอย่างใกล้ชิดนะคะ
ทั้งนี้แพทย์เองก็ได้ให้สารอาหารเพิ่มค่ะซึ่งพบว่าน้ำหนักตัวของคุณปอเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้น
ผิวพันธ์สดใสเปล่งปลั่งเหมือนปกติมากกว่าเดิมด้วย
นอกจากนี้ก็มีอาการเลือดออกที่ลำไส้จนต้องเข้ารับการผ่าตัดไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยควบคุมได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนการตอบสนองกับคุณโบแวนด้าในวันนี้สื่อสารได้ดีเป็นปกติค่ะ
และจากสัญญาณที่สอแววดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ครอบครัวเนี่ยเบาใจมากขึ้น
โดยเมื่อบ่ายวันนี้ค่ะคุณพ่อสงวนแล้วก็คุณแม่พิสมัยนะคะได้เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์
เพื่อจัดการเอกสารและดูแลบ้านราวๆ สามสี่ วันค่ะ
แล้วก็จะกลับมาเฝ้าติดตามอาการของคุณปอทฤษฎีที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พ่อคุณแม่ต้องไปทำเรื่องเอกสารนะคะคุณแม่ลากิจมานานแล้ว
แม่ยังเป็นครูอยู่นะฮะก็ต้องเข้าไปทำเอกสารให้เรียบร้อยครับ
แล้วก็กลับมาอีกครับคุณพ่อก็คล่องไปดูดูแลบ้านบ้าง

เห็นว่าตอนนี้โดยโดยโดยความรู้สึกนะฮะแล้วก็ได้ได้ยินจากแพทย์ก็คิดว่าน่าจะ เอาอยู่
วันนี้ยังเหมือนเดิมแต่สิ่งที่คุณหมอให้คือสารอาหารให้เพิ่มมากขึ้น ครับ
แล้วก็น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นทุกครั้งที่ มีอาการ ที่จะต้องเข้าไปในห้องผ่าตัดเนี่ย
คือพอขึ้นมาน้ำหนักจะลดทวบ จะลดลงไปแต่พอสักพักก็ขึ้นมาใหม่โดยที่ได้สารอาหารเพิ่ม
แต่ตอนนี้วันนี้รู้สึกว่าเนื้อตัวเขากลับมาเหมือนปกติ
ทุกอย่างดีนะครับ ก็คือเพียงแต่ว่ายังเฝ้าระวังเรื่องปอดเหมือนเดิมแล้วก็ตับ
ส่วนไตก็ยังยังต้องดูกันต่อไปไม่น่าจะมีอะไรวิตกไปมากกว่านี้
คือเลือดที่ออกมาก็ตอนนี้ก็มีนิดๆซิบๆซึ่งก็ ที่ออกมาจากลำไส้อะค่ะ
ที่เข้าไปเย็บเมื่อวานนะแต่ก็ยังมีไหลออกมานิดเดียวซึ่งหมอบอกว่าธรรมดา
เพื่อใช้ในการรักษาคุณปอทฤษฎีรวมไปถึงคนไข้รายอื่นๆ
ซึ่งก็สามารถมาบริจาคได้ที่ธนาคารเลือดชั้น สาม แล้วก็ที่สภากาชาดไทยนะคะ